คุณผู้ชมค่ะงานโชว์ตัวสมัยนี้มีหลากหลายรูปแบบนะคะ
ศิลปินดาราเนี่ยเขาก็ขยันรับงานกัน
อีวงอีเวนต์ตามห้างหรืออะไรก็ว่ากันไป
แต่ล่าสุดหลายคนนะเราเห็นเขามารับงานรำบวงสวงกันเพียบเลยนะ

โชว์ศิลปะไทยแล้วก็ได้ใส่ชุดไทยสวยอีกด้วยค่ะ
อย่างสาวคนนี้นี่อแมนด้าชาลิสาออฟดัม
ค่ะนางงามคนดังนะคะตั้งแต่น้องเนี่ยนะคะ
ได้มีโอกาสไปรำถวายพ่อปู่พญานาคที่จังหวัดหนองคาย
คุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยงานรำบวงสวงพาเรทมาไม่หยุดยั้งเลย
รับงานเดินสายรำทั่วประเทศไทยไปเลยค่ะ
แล้วก็ความปังนะแม่ปุ้ยแม่ปุ้ย
ออกมาเมาส์มอยบอกว่าค่าตัวงานรำของน้องอาแมนด้าต่องานเนี่ย
ยกนิ้วมาเลยค่ะฟาดไปเลยสวย

ฟังแบบนี้ขนลุกเลย

แต่เอาจริงห้าแสนเนี่ยเยอะมากนะ
จริงหรือเมาส์แม่เราล้วงคำตอบมาจากน้องอาแมนด้าเรียบร้อยแล้ว

เขามาว่าค่าตัวห้าแสน
ไม่จริงคุณแม่ปุ้ยก็ว่าไปไม่จริงค่ะไม่จริงไม่จริง
อันนี้แล้วแต่งานเลยมันมีการพูดคุยกันได้

ปีหน้าก็มีแล้วนะคะงานลามนี้คือทักเข้ามากันได้นะ
อยากจะแบบไปรำให้ครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยค่ะ
เป็นไงล่ะด้าตั้งวงรอแล้วเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
จ้างได้นะคุณผู้ชมนะค่าตัวไม่ได้ถึงห้าแสน
จ้างได้สบายและนอกจากความปังนี้แล้ว
แจ๊คยังมีปังกว่าพี่เอสุภาชัยไง
ผู้จัดมือทองโอ้โหนะคะเข้ามาซัพพอร์ตน้องอแมนด้า
เห็นถ่ายรูปคู่กันวันก่อนใช่ไหมเรื่องงานต่าง

ผู้ใหญ่ช่องสามเนี่ยยังไงแม่คุณดิวปิ่นกมล
แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยสนิทสนมไปมาหาสู่กันบ่อย
คนก็มาว่าเอ๊ะหรือจะเห็นน้องด้าเนี่ยลงละครช่องสามหรือเปล่านะฮะ
ว่างานนี้คุณผู้ชมขาพี่เอเข้ามาช่วยเหลืออะไรยังไงเนี่ย
อุบไว้ก่อนแต่บอกเลยว่าหลังจากนี้มีแต่เรื่องราวดีแน่นอน
และส่วนตัวนะคะเห็นบอกว่ารู้สึกว่าเป็นปลื้มมากเลยที่ได้รับการดูแลจากพี่เอ
เพราะว่าอาแมนด้าเนี่ยบอกว่าทั้งพี่เอพี่อ้ำเนี่ยคือขวัญใจของเธออยู่แล้ว

เอาเป็นว่าก็ซัพพอร์ตน้องอาแมนด้าด้วยในทุกผลงานนะคะ